มากันที่เรื่องของแพะดำวังคีรี
เป็นสายพันธุ์พื้นเมืองนั่นเองนะคะ
ของตำบลวังคีรีในอำเภอห้วยยอด
เขาบอกว่าหลังจากที่หายไปนานนะคะ
แต่ว่าในพื้นที่ยังคงนิยมรับประทานกันอยู่นะคะ
สำหรับแพะดำวังคีรี
ทำให้สถาบันวิจัยทดลองสัตว์ของจังหวัดตรัง

ให้มีความต้องการของตลาดอีกครั้งหนึ่งค่ะ

สำหรับฝูงแพะดำวังคีรี
ก็ถือว่ามีกว่าร้อยตัวเลี้ยงไว้ที่สถานีวิจัยทดสอบ
พันธุ์สัตว์ตรังอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังค่ะ
สีดำสนิทเลยนะ อ่าเป็นการพัฒนาสายพันธุ์แล้วก็สนับสนุนให้ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลวังคีรี หันมาเลี้ยงแพะกันมากขึ้นเนื่องจากตอน
เป็นความต้องการของตลาดในพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดนใต้
ก็มีความนิยมบริโภคเนื้อแพะ
แล้วก็นำไปประกอบพิธีกรรมต่างๆของชาว มุสลิม ด้วยนะคะลุ่มน้ำปากพนังนะครับ
นายสวัสดิ์คงหนูหัวหน้าสถานีวิจัยค่ะ
บอกว่าเริ่มพัฒนาแพะดำวังคีรีเมื่อปี สองพันห้า

ได้พ่อพันธุ์แล้วก็แม่พันธุ์ชุดใหม่มา
ตามสายพันธั้งเดิม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ
ขนดำหนังดำเล็บเท้าดำ
ทำให้ขณะนี้มีแม่พันธุ์แพะดำวังคีรีถึงกว่า เก้าสิบ ตัวแล้ว
นะคะแล้วก็ คาดว่าน่าจะคลอดลูกแพะอีกหลายร้อยตัวด้วยนะคะ ตัวนี้สวยนี่ อืมครับ
กลายเป็นแหล่งพ่อพันธุ์แพะดำวังคีรี

ที่ถูกตามนโยบายของกรมปศุสัตว์อีกด้วยค่ะ